คุณผู้ชมคะเรื่องของความเชื่อความศรัทธาไอ้ไข่วัดเจดี
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยยังเยอะแยะมากจริงค่ะ
คนก็ไปทำบุญไปขอโชคขอลาบแล้วคนที่ไปส่วนใหญ่ก็จะมีการจุดประทัด
อ่าใช่ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีคนดังคนมีชื่อเสียงก็ไปจุดประทัดกัน
บางคนเนี่ยเขาจุดเป็นโอ้โหเป็นล้านตัว นี่ค่ะ อ๋อถูกต้องฮะ
แล้วมีประเด็นนึงค่ะดาราสาวอย่างคุณเปิ้ลไอรินนะคะ ครับ
เขาโพสต์ภาพนี้ เป็นควันประทัดแล้วก็มีข้อความบอกว่า โอ้โห
ประเทศไทยควรหยุดความเชื่อแบบนี้ได้แล้ว ตะไคร่ซึ่งเป็นเทพเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาเมือง
ท่านจะปิติยินดีต่อมลพิษเสียงและควันจากการทำลายชั้นบรรยากาศแบบนี้
เพื่อสนองต่อแรงอธิษฐานของคนวันละหลายร้อยครั้งจริงหรือและมีเครื่องหมายคำถามค่ะ
คุณเปิ้ลไอรินบอกว่าควรจะบนอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจหรือสร้างทานบารมีแก่คนจนคนทุกข์ยากดีกว่าไหม
บอกว่าเมืองไทยได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่มีฝุ่นควันพิษในอากาศลำดับต้นของโลก
นี่นะคะอย่างประเทศจีนหลังจากปลอดโควิด
ก็ฉลองจุดประทัดทั้งเมืองควันดำคลุ้งทั่วประเทศไม่กี่วันโรคระบาดกลับมาหนักกว่าเดิม
ลองคิดดูบ้างไหม นี่คือสิ่งที่เธอโพสต์นะคะ
นี่คือหน้าคุณเปิ้ลไอรินนะคะ ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะ ครับ
บ้างก็บอกว่าโอ้คุณเปิ้ลพูดถูกใจมาก
ก็บอกว่าเห็นด้วยแก้บนด้วยวิธีอื่นดีไหมนี่นะคะ
แต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็มีก็มีทั้งสองมุมล่ะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยเนี่ยค่ะวีดีโอคอร์คุยกับคุณเปิ้ลนะคะ

เปิ้ลไปเช่ามาที่วัดทับไซจันทบุรี
ก็ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี

แล้วก็เปิดรูปมาก็เจอรูปนี้เลย
ใน Facebook แล้วก็เลยโพสต์เดี๋ยวนั้นเลย
แล้วคนที่อยู่รอบข้างนอกจากการได้กลิ่นเหม็นแล้วเนี่ยเขายังได้ รำคาญเสียงที่มันดังขึ้นมันคือมลพิษล้วนๆนะคะ ทีนี้ค่ะทางคณะกรรมการวัดก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าตอนนี้ก็พยายามรณรงค์เหมือนกันว่าให้ ใช้วิธีแก้บนด้วยวิธีอื่นเพราะว่าเดี๋ยว ครับ
คนไปจุดประทัดเป็นล้านนัดเลยจริงๆเขาก็เลยบอกว่าพลังศรัทธาห้ามไม่ได้แต่การจุดประทัดเนี่ยน่าจะช่วยกันได้ ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่คนเดียวนะฮะ โอ้ทีโอ้โหหลายคนนะครับท่านผู้ชม